เขาว่ากันว่าคุณณเดชน์ไปช่วยแมวติดอยู่บนต้นไม้

อยากรู้ใช่ไหมติดตามในห้องข่าวเล่าป่วนครับ
ตอนลงละวัยว่องใครจะรู้ตอนขึ้นแสนลำบาก
นี่เป็นภาพคนขึ้นต้นมะพร้าวครับ
แต่ที่อยู่ในกระเป๋ากลับเป็นเจ้าแมวเหมียว

ท่าทองอำเภอเมืองพิษนุโลก
นางสาวสะสิทรยังเจริญยืนลุ้นอยู่ข้างล่าง
ระหว่างที่พี่เสื้อเขียวนายณเดชน์เหมาะดา
หัวหน้าชุดชำนาญการด้านการจับสัตว์เลื้อยคลาน
สังกัดกู้ภัยมูลนิธิมิตรมงคล
ปีนขึ้นต้นมะพร้าวสูงกว่าหกเมตร
เพื่อช่วยเหลือแมวแสนลักกลับคืนสู่อ้อมกอด
คุณสสิธรเล่าว่าแมวตัวนี้เพศเมียชื่อน้องลาลิตี้อายุ สาม ปี
ที่หนีหายออกจากบ้านในตอนเช้า
ก่อนจะพบอีกทีก็หนีขึ้นไปนั่งอยู่บนต้นมะพร้าว
ในตอนเย็นเธอจึงโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือไปยังกู้ภัย
ก่อนที่ต้นสังกัดจะจัดส่งพี่ณเดชน์มาช่วยเหลือ
ด้านพี่ณเดชน์กล่าวเพียงสั้นแต่ได้ใจความว่า
กู้ภัยทำได้ทุกอย่างเพื่อประชาชน
แม่สรุปตรงนี้คนชื่อณเดชน์หล่อและใจดีทุกคน